ถ้านับเวลาดูตอนนี้ก็กว่าเกือบ สอง ปีแล้วนะคะ ที่บ้านเรามีการออกอากาศด้วยระบบทีวีดิจิตอลค่ะ
บางรายผู้ประกอบการบางรายก็สามารถดำเนินการประกอบธุรกิจไปได้สวยงาม
ในขณะที่บางรายก็ไม่สามารถดำเนินการธุรกิจต่อไปได้นะคะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
ค่ะล่าสุดนะคะคณะทำงานแก้ไขปัญหาทีวีดิจิทัลค่ะคุณผู้ชมคะเห็นชอบให้ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลที่ไม่สามารถประกอบกิจการสามารถคืนใบอนุญาตได้
แต่จะไม่นำใบอนุญาตดังกล่าวมีการกลับมาประมูลกันใหม่นะคะ ซึ่งก็จะเสนอขอความเห็นชอบจากกสทช.ในสัปดาห์หน้าค่ะ
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทชเปิดเผยว่า
ที่ประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาการประกอบกิจการทีวีดิจิทัล
มีมติเห็นชอบการขอคืนใบอนุญาตทีวีดิจิทัล
ของผู้ประกอบการบางรายที่ไม่สามารถประกอบกิจการต่อไปได้
โดยผู้ที่คืนใบอนุญาตนะคะไม่ต้องจ่ายเงินประมูลใบอนุญาต
ตั้งแต่งวดที่สามที่มีการกำหนดชำระในเดือนพฤษภาคมนี้
ส่วนสองงวดแรกที่ชำระไปแล้วถือว่าเป็นรายได้ของรัฐ
และขอให้กสทช อย่านำใบอนุญาตที่คืนกลับมาประมูลใหม่
เพราะไม่ต้องการให้มีช่องทีวีดิจิทัลเพิ่มขึ้น
เพราะถือว่าขณะนี้มีมากอยู่แล้วค่ะ
โดยจะนำเรื่องนี้นะคะไปหารือในที่ประชุมกสทชวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ก่อนเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติรับทราบต่อไปค่ะ
ส่วนเรื่องของการจัดเรียงช่องของทีวีดิจิทัลนะคะ

กศธชจะเร่งรัดให้ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการ
จัดเรียงช่องตามคำสั่งของกสทชด้วย
และได้มีการยื่นฟ้องคัดค้านต่อสารปกครอง
จึงต้องรอคำตัดสินของสารต่อไปค่ะ
ผู้ประกอบการหลายคนตอนนี้จะต้องมีการปรับตัว

ซึ่งอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือว่าการให้คุณผู้ชม
เข้าถึงหน้าจอโทรทัศน์ได้ทุกช่องทาง
หรือว่าหลากหลายแพลตฟอร์มไม่ใช่แค่หน้าจอโทรทัศน์เพียงอย่างเดียว
ลองเปิดดูอยู่เหมือนกันเห็นทั้งสองท่านคือสวยสดงดงาม
แล้วก็รายการโทรทัศน์คือณขณะนี้ออกรายการสดเราก็ดูได้เหมือนกัน
นี่คืออีกหนึ่งการปรับตัวของธุรกิจที่เกิดขึ้นในยุคที่มีการแข่งขันอย่างรุนแรงของทีวีดิจิตอลนะครับ